คุณผู้ชมคะที่เราตามข่าวกันมาเราจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพนันออนไลน์
พนันออนไลน์และไอ้ปัญหาที่ตามมามันก็จะเป็นปัญหาอาชญากรรม
รวมถึงพอเราเห็นว่าตำรวจไปมีส่วนเอี่ยวด้วยเนี่ย
คำว่าปฏิรูปตำรวจปฏิรูปตำรวจที่เราได้ยินกันมาตลอด
รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มันสะท้อนอะไร
ดังนั้นเรื่องนี้เราต้องมาขีดเส้นใต้กันวันนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อยู่กับอาจารย์สุภาพนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ดูหนังดูละครตอนใกล้จบใกล้อวสานเนี่ยมันสนุก ตื่นเต้นครับ เรานั่งดูเราก็ลุ้นกันว่า เออ ผู้ร้ายจะถูกจับได้ไหม
เรื่องของการพนันออนไลน์นั่นแหละครับที่จริงเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
และอยู่ใน จอมือถือ อยู่ในเว็บมานานแล้วครับ
ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เราไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวในการที่จะป้องกันและปราบปราม
ไม่ว่าจากฝ่ายตำรวจซึ่งมีตอนนี้ก็มีหลายหน่วย
วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่เรียกกันว่าตำรวจไซเบอร์
กระทรวงซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลเรื่องนี้ในภาพรวม
เราตั้งความหวังไว้ว่ามันน่าจะมีใครทำอะไรจริงจังสักอย่างหนึ่ง
ที่จะไม่ปล่อยให้ เว็บการพนันเหล่านี้ ดูดเงิน
ลูกหลานหลานเยาวชน ที่เข้าไปเล่นเกมการพนัน
แล้วก็มัวเมาอยู่หมดเนื้อหมดตัวเสียอนาคต เสียการเรียน

ฉะนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้น ก็มีการตั้งคำถามว่า
ไม่มีปัญญาไม่มีความสามารถ หรือว่ามีความสามารถ
แต่มันจมปรักกับผลประโยชน์ ที่คนพวกนี้ส่งสวยให้
ย้ำแล้วย้ำอีกว่า เรื่องแบบนี้ถ้าไม่เคลียร์
กับตำรวจก่อน มันเปิดไม่ได้ และไอ้ตัวเลขส่งสวย
ที่เคลียร์กันเนี่ย มันสูงกันเป็นหลักร้อยล้าน
เอาไปแบ่งกันได้ทั่ว ฟังแล้วก็เจ็บปวด
โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ลูกหลานติดพนันออนไลน์หมดเนื้อหมดตัว
กับการแทงพนันออนไลน์ เสียการเรียนเสียอนาคตอย่างที่ว่า
แล้วก็ตั้งคอแหนคอถามไปถึงรัฐบาล
ว่ารัฐบาลในหลายประเทศที่เขาเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย
เขามีวิธีการป้องกันจัดการกับปัญหาเขาเอาอยู่ครับ
แต่ว่าบ้านเรา เหมือนว่าไม่มีใครทำอะไรสักอย่าง
ไม่มีใครเอาจริงเอาจัง ได้แต่บอกว่าสั่งการไปแล้วสั่งการไปแล้วสั่งการไปแล้ว

กลไกของกฎหมายมันใช้ไม่ได้ผลหรอกครับ
ถ้าจะพูดว่าให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
ให้คนที่บังคับใช้กฎหมายเขาว่าไป
กลไกของกฎหมายมันใช้ไม่ได้ผล

มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
มันมีสวยเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันมีเรื่องที่เรานึกไม่ถึงเข้ามาเกี่ยวข้อง

เรามีความรู้สึกว่าใบบัวที่มันปิดช้างตายอยู่เนี่ย

ได้รู้ได้เห็นกันแล้วว่าอะไรเป็นอะไร

ก็คือดิวอลิสลาทองบริสุทธิ์
ซึ่งควรจะได้รับการยกย่องว่า

เธอควรจะได้รับการยกย่องว่า
เธอเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา

รู้แต่ว่าการเปิดประเด็นของเธอเนี่ย

บ่อนการพนันของไอ้พวกสามบสี่บอกระเจิงกันไปหมด
สังคมไทย ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สังคมไทยได้รู้ว่าอ๋อ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำกันมายังไง
ตอนนี้ถึงแม้ว่าสามบ

สากล เพื่อที่จะให้ตำรวจสากล ไปจับกุมและส่งตัวกลับมา อัน
นี้ก็อย่าไปหวังมากหรอกครับ พูดนั้นพูดได้ แต่กระบวนการ
ขั้นตอนถ้าไม่เอาจริงเอาจังมันไม่ทะลุแต่เอาเถอะ อย่าง
น้อยเนี่ยก็พอมีความหวัง ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องลูกหาบทั้ง
หลาย ตอนนี้ถูกดำเนินคดีถูกจับดำเนินคดีมาแล้วหลายคน
ทรัพย์สิน ทรัพย์สินมหาศาล ที่ดูดจากเด็กจากเยาวชนไป เห็น
เขาว่ารวมกันแล้วเนี่ยมีเงินหมุนเวียน ห้าพันห้าร้อย ล้าน
โห เงิน ห้าพันห้าร้อย ล้านเนี่ยมาจากเยาวชนคนเล่นพนันออนไลน์ลูกหลาน
เราทั้งนั้น นี่คืออิทธิฤทธิ์ จากการเปิดโปงของดิวอลิสลา
อีกคนหนึ่ง ต้องยอมรับนับถือเขาล่ะครับความใจกล้า
บ้าบิน คือคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ เมื่อคืนนี้มาอีกชุด
เพราะอย่างนี้เอง มันถึง มันถึงลุกลามกันใหญ่โต แล้วทำให้รู้ว่าอ๋อไอ้เครือข่ายพี่น้องสามบอสี่บอเนี่ย เรื่องเล็กเพราะมีเครือข่ายบ่อนพนันที่เรื่องใหญ่กว่านี้
นี่ ส่วนหนึ่งคุณชูวิทย์บอกดิวออกมาแฉเพราะโดนทำร้ายหน้าแหกตอนเป็นแฟนต่อหน้าคนในครอบครัว ไม่มีใครห้ามเลยอดไม่ไหว
เมื่อเลิกกันมาแล้วแค้นสิบปียังไม่สายออกมาแฉทีเดียวพังกันเป็นแถบ
ตำรวจจึงไม่ต้องขยับต้องจึงต้องขยับตามนารีไล่จับไล่กดดัน ทั้งทั้งที่รู้อยู่ทั้งทั้งที่รับสวยกันเป็นประจำ แล้วก็ดันให้เวลาพี่น้อง สี่พี่น้องหนีไป

แล้วใช้แต่ลูกน้องหัวกะทิ ที่ล้วนจบจากจุดจุดจุดทั้งสิ้น
สุมหัวกันทำพนันออนไลน์ ตั้งแต่ร้อยตำรวจตรียันวันนี้เป็นพันตำรวจโท
นี่ ตำรวจทำกันเอง มีทั้งจัดตั้งสหกรณ์ของตัวเอง
เปิดบริษัทบังหน้าเป็นบริษัทซื้อลาลิซ่าอาบอบนวด
ที่กำลังเปิดร่วมหุ้นกับนายกัมพลวิคตอเรีย คนที่หนีคดีค้ามนุษย์มีหมายจับ
แต่ดันมีนัดกินข้าวกับอดีตผบตร ชื่อย่อสอสอ
กลางโรงแรมย่านรัชดาเป็นประจำ ตำรวจที่ทำพนันออนไลน์อาศัยคราบของเครื่องแบบหากิน
ส่วนมากเป็นตำรวจหลักสูตรกอศ.
ไอ้พวกนี้อบรมมาสามเดือนก็ออกมาติดยศนายร้อย
แล้วเขาก็พูดถึงสารวัตรสัว แต่ก่อนเคยอยู่ไซเบอร์
เป็นมือเก็บเว็บพนันอื่นส่งให้นายพลจอจาน
ที่วันนี้แม้ไม่อยู่ในไซเบอร์แล้วแต่ยังกินเงินเศษจากพวกพนันออนไลน์อยู่
ขนาดแค่เศษนะครับเดือนหนึ่งได้หลายสิบล้าน
เพราะรู้ช่องทางว่าเคยจ่ายกันอยู่ แล้วขณะนี้สารวัตรสัวย้ายไปอยู่กองส่งกำลังบำรุง
ปกติโยธาเนี่ยเขาหากินกับอาคารงานก่อสร้าง แต่รายนี้หากินบนอากาศคือพนันออนไลน์
แค่เอาชื่อไปหมกไว้เฉยๆงานการไม่ทำไม่เคยเซ็นชื่อลงเวลาสมุดทำงาน
แล้วสุดท้ายคุณชูวิทย์ก็บอกว่า ถ้าผบตร ต้องการให้องค์กรตำรวจดีขึ้น
ท่านต้องกล้าจัดการทั้งหมด พวกตำรวจออนไลน์ให้ไล่ออกยกเข่ง
เริ่มแรกจากสารวัตรสัว ผมจะให้เวลาถึงวันจันทร์นี้
วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย หากไม่จัดการจะหาว่าผมทำให้องค์กรตำรวจเสียหาย
เสื่อมลงไม่ได้นะครับ ตำรวจเสื่อมเพราะตำรวจเองครับ
ผบตรต้องกล้าฟันครับ ถ้าช้าเดี๋ยวจะเจอนาลีพิฆาตอย่างมาเก๊า แปดแปดแปด อีก
ผมบอกไว้ที่นี้เลยว่า ไม่ต้องติดต่อผม
ผมไม่รับเคลียร์ใด จ่ายใครได้จ่ายไป
แต่หากไม่ไล่สารวัตรสัว ที่เป็นตำรวจ

นายบ่อนออกไป แล้วนายบ่อนออกไป ตำรวจดีๆอีกเป็นแสนเสียหายครับ
ที่สำคัญปีนี้ ชงผบตรเป็นปีชงของผบตรกับผู้บัญชาการนครบาลด้วย
กว่าจะหายชงก็ปีใหม่ ปีใหม่ไทยก็เดือนเมษาเองนะครับ
นี่คืออิทธิฤทธิ์ของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ผมเอามาเล่าให้ฟังใหม่อีกทีหนึ่ง
อ่านข้อมูลแล้ว ก็จะเห็นว่าเครือข่าย เครือข่ายพี่น้องสี่ปอ เล็กไปแล้ว
แต่มีเครือใหม่เครือข่ายใหม่ที่ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่า สังคมไทย ควรจะติดตามเฝ้าคอย

เขาจะเอายังไง ในที่สุด จะจบยังไง
นี่คือเรื่องที่คนไทยกำลังติดตามสนใจ
เป็นงานใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วจริงก็เป็นงานใหญ่ ของ นายกรัฐมนตรี
เพราะนายกรัฐมนตรีกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ครับ
ป่านนี้เนี่ยท่านรู้หรือยังว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันทำให้คนเดือดร้อนเยอะแยะไปหมด
ทำอะไรสักอย่างเถอะครับ ทำอะไรสักอย่างถึง
แล้วเราจะได้รู้ว่าเออสุดท้ายมันจะจบยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ